ฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับก็ลงซ้อมที่ไต้หวันในชุดใหญ่นะครับ
แล้วก็เล่นเกมนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ
ก็พูดถึงทีมชาติไทยนะครับซึ่งเจบอกว่า
ก็เกมนี้มันก็ยากหลายคนคิดว่าไทยชนะง่ายแน่
แต่สุดท้ายฟุตบอลไม่มีใครรู้ล่วงหน้าทุกอย่างอยู่ที่ผลการแข่งขันครับ มันคงเป็นเกมที่ยาก หลายๆคนคิดว่าเกมนี้พวกเราอาจจะชนะพวกเขาแบบง่ายๆ แต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลอะ
ไม่มีใครหรอกรู้ล่วงหน้าแต่แน่นอนว่าทีมชาติไทยเนี่ยอยากชนะอยู่แล้วทุกอย่างมันก็อยู่ที่ ผลการแข่งขัน ไม่ว่าเราจะเล่นดีเล่นไม่ดีสุดท้ายแล้วถ้าเราเล่นดีแล้วทีมแพ้
มันก็เป็นเกมที่ที่แย่แต่ถ้าเราเล่นไม่ดีแต่ทีมชนะ
ทุกอย่างมันก็กลายเป็นดีหมดต้องทำให้ดีให้ได้ทั้งสองอย่าง
ก็หวังว่าพรุ่งนี้มันจะต้องเป็นเกมที่ดีของพวกเรา
ก็ย้ำนะครับทั้งสองนัดของชุดใหญ่นะครับ
ก็เจอไต้หวันเกมแรก สิบหก มิถุนายนในเวลา หกโมงเย็น

เจอฮ่องกงทั้งสองนัดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
ก็อย่าลืมส่งใจเชียร์ด้วยเพราะ สิบเจ็ด ปีทีมชาติก็แข่งวันนี้เกมแรกนะครับเจอกับสปป.ลาวในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ